คราวในโลกโซเชียลดังกระหึ่มมาก

สรุปยังไงกันแน่ สรุปยังไงกันแน่
เพราะว่าทางฝั่งของรถทัวร์เนี่ย

ว่ายายหลานขอลงจากรถเอง

เลี่ยงกันสักหน่อยนะฮะหลังจากที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อ
โพสต์ภาพนิ่งยายหลานนั่งอยู่ริมทางเท้า
พร้อมกับกระเป๋าสัมภาระวางอยู่ที่พื้น

ถูกคนขับรถทัวร์ปล่อยทิ้งไว้ตอนตี๒
โชคดียังมีแสงไฟบริษัทตรงข้าม
โดยในภาพมีหญิงสูงอายุแล้วก็เด็กด้วย
ถูกทิ้งไว้นั่งอยู่กลางฟุตปาดแบบนี้นะครับ
ก็เป็นกรณีที่โลกโซเชียลเขาก็จับตามองกันนะครับ

คนสู้ชีวิตจันหอมศรีรักษา

ก็คือคุณยายคนนี้ค่ะเขาโพสต์เอง
ใช่ครับเพราะคุณยายชื่อจันหอม

โพสต์บอกว่านั่งรถทัวร์เดินทางมาระยองครั้งแรก
โดนคนขับปล่อยทิ้งไว้กลางป่าตอนตี๒

หอบลูกจูงหลานน้อยลูกคนเล็ก
ยายหอมอุ้มพร้อมถือตะก้าใบใหญ่
เกือบตายยายหอมกลัวจนร้องไห้สงสารหลานห่วงหลาน
แถมคนขับรีบปิดประตูรถเกือบหนีบหลาน
คิดถึงหลานคนโตน้ำตาไหลจะบอกขี่รถสายนี้อีก
เออนะครับเราก็ไปสอดส่องในเฟสชื่อนี้

จริงคุณยายน่าจะเก่งเรื่องอินเทอร์เน็ตนะ
ใช่เขาเคยเซลฟี่ถ่ายรูปตัวเอง เซลฟี่ถ่ายรูปตัวเอง
แล้วก็ตอนอยู่บนรถทัวร์ด้วยเห็นไหม
ตอนคุณยายอยู่บนรถทัวร์คุณยายก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเอง
แล้วก็ลงโพสต์เฟซบุ๊คก่อนหน้านี้
เรื่องนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
แล้วบอกโอ้โหรถบัสรถทัวร์ทำไมทิ้งยายได้ลงคอ
ล่าสุดนะครับนางรัชนิกรศรีรักษาซึ่งเป็นคนโพสต์
ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถ
และบริษัทรถทัวร์ที่สพเมืองระยองแล้วนะครับ
เล่าว่าผู้โดยสารคนอื่นลงที่พัทยาจังหวัดชมบุรีจนหมด
เหลือเพียงเธอ นางจันหอมศรีรักษาผู้เป็นแม่และลูกสองคน
เท่ากับว่าตอนที่ขึ้นรถมาจากขอนแก่นเพื่อจะมาที่ระยองเนี่ยนะครับ
คนในครอบครัวศรีรักษามีใครบ้าง
ก็มีคุณยายจันหอมศรีรักษาผู้เป็นแม่นะนะคือคุณยาย
แล้วก็มีลูกสาวคือนางรัชนิกรศรีรักษา
แล้วก็มีลูกของนางรัชริกรอีกสองคน
รวมทั้งสิ้นเป็นสี่ชีวิต ที่ถูกทิ้งไว้
โดยนางรัชนิกรก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอไม่ใช่คนในพื้นที่ระยอง
ไม่รู้หรอกว่าทางที่ขับมานั้นออกนอกเส้นทางหรือไม่
แต่ท้ายที่สุดมาถูกปล่อยทิ้งไว้แบบนี้
ก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเธอเองเหมือนกันนะครับ เลยโทรบอกแฟนว่าตอนนี้กำลังออกจากพัทยานะ เดี๋ยวจะถึงไหนเดี๋ยวหนูจะโทรบอกอีกทีนึงหนูก็พยายามดูในโทรศัพท์ดูแผนที่ในโทรศัพท์ว่า
อีกประมาณกี่กิโลเมตรถึงอีกกี่นาทีถึงหนูก็โทรบอกแฟนตลอดเพราะว่าหนูอยากให้แฟนไปรอก่อนเพราะว่าลูกหลับทั้งสองคนนะคะ พอ พอใกล้จะถึง พอถึงเซ็นทรัลนี่แหละค่ะหนูหนูหันไปเห็นป้ายเซ็นทรัลแล้ว
แล้วตอนนั้นหนูก็รีบโทรหาสามีบอกว่าตอนนี้ถึงเซ็นทรัลระยองแล้วนะ
สามีก็เลยบอกว่ามันเลยมาแล้วมันเลยบขศมาแล้วนานแล้วด้วย
ตอนนี้คนขับหลงทาง หนูหนูตอนนั้นหนูไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าโวยวายอะไร เนี่ย
ของคุณยายเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงแล้วรถทัวร์มันน่าจะเข้าสถานีขนส่งระยองนะ
แต่ทำไมไม่เข้าวิ่งผ่านเส้นสุขุมวิทย์เฉยเลยนะครับ
ก็เลยตกใจสิตกลงไม่เข้าระยองใช่ไหมไม่เข้าจะได้ลงตรงนี้หรือว่ายังไงนะฮะ
ก็สุดท้ายถูกปล่อยไว้ลงตรงนี้แหละครับ
แต่การถูกปล่อยไว้ลงตรงนี้หรือผู้โดยสารขอลงเองกลายเป็นประเด็นนะคุณ

คือเรื่องนี้เอาจริงคุณผู้ชมดิฉันก็เอ๊ะสรุปยังไงกันแน่
มันก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คือทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามทางด้านผู้จัดการทั่วไป
บริษัทขอนแก่นชาญเทรดดิ้งจำกัด
คือไปสอบถามกับทางด้านผู้จัดการนายนรงแสงอรุณเนี่ยแหละค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าพอหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะ

กริ้งกร้างยกหูโทรศัพท์หาคุณยายจันหอมทันทีเลย
ก่อนจะหาคุณยายจันหอมตรวจสอบรถของตัวเองก่อน

แล้วก็รู้ว่ารถของตัวเองคือรถเส้นทางไหนอย่างไร
ก็พบว่ารถทัวร์คันดังกล่าวคือหมายเลขรถ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่

ผู้โดยสารที่ถูกทิ้งขึ้นรถที่ขอนแก่น
ปลายทางของผู้โดยสารคือที่ระยอง
ใช่แล้วปัญหามันก็เกิดเหตุตอนที่รถเนี่ยจะเลี้ยวเข้าบขสระยองไง
คือเขาบอกว่าคนขับขับเลยไปนิดหน่อย
แล้วจุดนี้ทำให้ผู้โดยสารที่เหลืออยู่เนี่ย
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเลยไปแล้วหรือเปล่า
เลยขอลงอันนี้ทางบริษัทบอก
แต่ทีนี้คุณอย่างที่บอกว่าพอตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย

ไม่รอช้าไงคะโทรหาคุณยายจันหอม
แล้วตอนที่คุณยายรับสายเนี่ย
คุณยายบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าขอโทษ
ที่ยายโพสต์ข้อความพวกนั้นไป
เพราะว่าตัวยายเป็นคนชอบโพสต์เรื่องราวต่าง
ยายยืนยันเลยนะรถที่ยายนั่งมาเนี่ยให้บริการดี
คนขายตั๋วก็ดีนะ เปลี่ยนที่นั่งให้ยาย อ้าว
ให้ยายมานั่งคู่กันได้ด้วยกับลูกเนี่ย
เพราะเดิมทียายต้องนั่งแยกกัน
รวมถึงบริการอื่นโดยรวมดีหมดเลย

แล้วนี่คือสิ่งที่ดิฉันงง
เพราะว่าคุณยายบอกกับผู้จัดการทั่วไปแบบนี้ถูกไหม

แล้วทางบริษัทรถเขาก็ยืนยันนะ

คือบริษัทเขายืนยันทางฝั่งคนขับบอกว่า
คนขับได้บอกผู้โดยสารก่อนแล้ว
ว่าเดี๋ยวจะขับไปจอดที่ปลายทาง

แต่ก็บอกนะอย่าเพิ่งลงตรงนี้อย่าเพิ่งลงตรงนี้
เดี๋ยวจะขับไปส่งให้ที่บขศระยอง
แต่ปรากฏว่าผู้โดยสารยืนยันกับคนขับว่าจะลงที่จุดนี้แหละ
ริมถนนตรงนี้แหละที่มีไฟสว่างตรงนี้แหละ
แล้วก็ผู้โดยสารก็ขอลง
คนขับก็ตัดสินใจจอดให้ผู้โดยสารลง
แล้วก็เปิดรถยังหยิบกระเป๋าให้ผู้โดยสารอยู่เลย
และสุดท้ายไอ้รถทัวร์คันนี้มาจอดที่ไหนรู้ไหมคุณ
ก็ต้องมาจอดที่บขศระยอง

แล้วก็เมื่อกี้คุณผู้ชมก็ได้ยินเสียงลูกของยายที่ให้สัมภาษณ์
แล้วเขาบอกว่าคนขับขับหลงทางใช่ไหม อืม
อันนี้นะทางบริษัทบอกแบบนี้นะ
แต่ทีนี้พอมาถึงที่ระยองแล้วเนี่ย
คุณยายจันหอมเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ระยอง
บอกว่ารถของชานทัวร์บริการแย่
ผู้บริหารก็เอ้า ก็งง
ทำไมตอนเราโทรหาเนี่ยคุณยายบอกแบบนึง
แต่พอไปให้สัมภาษณ์สื่อท้องถิ่นพูดอีกแบบนึง
ทีนี้ผู้บริหารเขาก็เลยต้องปรึกษากับทีมกฎหมายค่ะ
ว่าถ้าเกิดเกิดแบบนี้จะต้องดำเนินคดี

เพราะว่าเอาจริงทางชานทัวร์เขาก็บอกว่า
ก็ในเมื่อที่คุณยายโพสต์ลงไปมันไม่ได้เป็นความจริง

มันก็ตรงข้ามกับตอนที่ทางบริษัทโทรหา

อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันได้นะฮะ
คือทางผู้โดยสารเองก็ตกออกตกใจ

แล้วฉันจะยังไงล่ะชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อ
โอเคงั้นขอลงตรงนี้แหละอาจจะใกล้หน่อย

แต่ว่าทางด้านคนขับเขาบอกว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมา

ว่าวันนี้ สิบ โมงเนี่ยจะมีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ไปคุยกันที่ขนส่งระยองชานทัวร์มาซิ

จันหอมจ๋าวันนั้นว่ายังไงเกิดอะไรขึ้น

อันนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายต่อไป
แต่คนที่เป็นคนกลางอย่างพวกเราติดตามความคืบหน้าเนี่ยก็
นี่แหละครับยังคงบอกว่า
ทัวร์ก็ไม่น่าจะทิ้งผู้โดยสารไว้กลางทางตีสองไง

ว่าจะเป็นยังไงไกล่เกลี่ยกันได้หรือเปล่านะครับ